นายเบซัตราฟิกดูสอายุ สามสิบสี่ ปีชาวอีรานเนี่ย
เป็นอดีตนักมวยไทยไฟท์ระดับแชมป์ฉายาของเขาคือ
เบซัสมวยไทยอาคาเดมี่
ก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจโรงพักชนะสงคราม
หลังจากถูกทำร้ายร่างกายที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ภายในถนนเข้าสารเขตพระนครกรุงเทพนะครับ
โดยนายเบซัสให้การว่าไปดื่มกินที่ร้านอาหาร
ย่านถนนเข้าสารคือย่านเข้าสารเซ็นเตอร์

กระทั่งก่อนจะร้านปิดจึงเดินไปเข้าห้องน้ำ
แต่พนักงานหน้าห้องน้ำกลับไม่ให้เข้า
โดยบอกเหตุผลว่าไม่ได้ซื้อเครื่องดื่มภายในร้าน
เข้าไม่ได้ขอเก็บค่าเข้าห้องน้ำยี่สิบบาท
ตัวนายเบซัสเองก็พยายามอธิบายไปนะฮะ
แล้วก็ชูขวดเครื่องดื่มที่ถืออยู่ในมือให้เห็น
บอกว่านี่แหละก็ดื่มอยู่ภายในร้านเนี่ย
จะไปซื้อมาจากไหนอะไรแล้วจะมาเก็บทำไม

แต่พนักงานกลับหยิบขวดจากมือ
แล้วเอาขวดมาทำอะไรรู้ไหมคุณ
เอามาตีหัวนายเบซัสอย่างแรง
นายเบไซต์ก็ใช้หมัดต่อยสวนไปนะครับ

พนักงานคนนั้นล้มลงฟันหักร่วงออกมาหลายซี่เลย
จากนั้นจึงเกิดการตะลุมบอลใส่กันแหละครับ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่นะครับ

แล้วก็คางเย็บกันถึงยี่สิบห้าเข็ม
อีกคนก็โดนนักมวยต่อยเข้าไปฟันร่วงนะฮะ

ได้สอบปากคำพนักงานร้านอาหารผู้ก่อเหตุไปแล้ว
โดยพนักงานคนนั้นก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
เนื่องจากตัวเขาก็มีอาการมืนเมาตัวพนักงานนะฮะ
จำไม่ได้ว่านายเบซัสเป็นลูกค้าในร้าน
แล้วก็อ้างว่านายเบซัสเป็นฝ่ายทำร้ายก่อนนะครับ
ทางตำรวจจึงนำหลักฐานและก็คำให้การมาพิจารณาตามข้อเท็จจริงต่อไป
ก่อนจะแจ้งข้อหาร่วมกันทะเลาะวิวาส
และท้ายที่สุดปรับทั้งสองฝ่ายคนละ หนึ่งพัน บาท
ก็ข้อหาทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันนี่แหละฮะ
แล้วก็ปล่อยตัวทั้งคู่กลับไป

ไปเจอนักมวยเขาให้
นักมวย เขาก็ต่อยฟันร่วงเลยนะฮะ